ตลอดเดือนมิถุนายนนี้นะคะในหลายประเทศประเทศนะคะจะมีการจัดขบวนพาเหรดของกลุ่มคนรักเพศเดียวกัน
รวมทั้งที่นครอิสตันบูลของประเทศตุรกีด้วย
ซึ่งผู้จัดงานยืนยันว่าจะยังคงจัดงานต่อไป
แม้ว่ากลุ่มเยาวชนหัวรุนแรงชาตินิยมจะออกมาแถลงการว่า
จะพยายามทำทุกวิถีทางในการขัด ขวางงาน นี้ค่ะ ทำใบหน้า ได้ด้วย
เมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นค่ะ
กลุ่มเยาวชนที่สนับสนุนพักสหภาพที่ยิ่งใหญ่
ได้ประกาศว่าพร้อมทำทุกวิถีทาง
หรือว่ากลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศในนครอิสเติลบูล
ซึ่งจะจัดวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้นะคะ
และมีผู้คนหลายหมื่นคนจะเข้ามาร่วมงานทุกปี
เพื่อประกาศจุดยืนของความหลากหลายทางเพศในสังคมของตุรกี
อย่างไรก็ตามนะคะเจ้าหน้าที่อาวุโสของสภานครอิสตันบูลได้ออกมาเปิดเผยว่า
ขณะนี้ทางสภานครอิสตันบูลยังไม่ได้รับจดหมายขออนุญาตจัดงานแต่อย่างใดค่ะ